คุณผู้ชมฮะเราไปดูบรรยากาศการชุมนุมที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพกันนะครับ
ซึ่งในส่วนของแกนนำได้มีการแถลงออกมาแล้วนะฮะว่าขีดเส้นตายนายกรัฐมนตรีต้องมีคำตอบเรื่องของการลาออก
รวมถึงการปล่อยแกนนำแล้วก็จ่อยกระดับการชุมนุมในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
ไปติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราคุณนฤทธิบุญนิ่มครับเชิญครับ
เชิญนะครับ เชิญเลยค่ะ
นำหลักนำโดยไผ่ดาวดินนะครับได้มีการตั้งโต๊ะแถลงการเกี่ยวกับความคืบหน้าการยกระดับการชุมนุมในวันนี้นะครับ
โดยเจ้าตัวบอกว่าจะมีการตั้งการชุมนุมอยู่ที่บริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพไม่ไปไหนวันนี้นะครับ
เพื่อรอคำตอบจากผลเอกประยุทธ์จันโอชาในเวลาสี่ทุ่มวันนี้ครับ
เมื่อเวลาประมาณสิบนาฬิกาสิบห้านาทีที่ผ่านมานะครับ
แก่นำคณะราชนำโดยนายจตุพักบุญพัฒนารักษาหรือภัยดาวดิน
นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและแก่นำคณะราษฎรอีสาน
เพิ่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงร่วมกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ

วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องขับไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชา

โดยมีโซโลแกนให้กลุ่มผู้ชุมนุมคือ
ประยุทธ์ก็ต้องไล่หนังสือก็ต้องอ่าน

โดยไผ่นะครับขอเชิญชวนประชาชนทุกคน
ออกมาแสดงจุดยืนเรียกร้องสามข้อหลัก
นั่นก็คือ หนึ่ง ประยุทธ์ต้องลาออก

โดยกลุ่มผู้ชุมนุมหลักจะมีการแถลงเสร็จ

ก็มีการตะโกนคำว่า
ปล่อยเพื่อนเราจำนวนแปดครั้งด้วยกันนะครับ
เพื่อส่งเสียงให้เพื่อนของตัวเอง
ที่อยู่ภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นได้ยิน

ออกมาช่วยกันออกแบบการชุมนุมว่า

ในรูปแบบใดหลังจากนี้นะครับ ก็วันนี้ก็
เข้าใจว่าประมาณสักสี่ทุ่มนะครับ ที่เขาจะ มีเขาเรียกว่าอะไรระยะเวลานะครับสี่ทุ่ม ถ้าถ้าวันนี้สี่ทุ่ม
ไม่มีคำตอบใดๆ หรือไม่มีการพยายามทำตามข้อเสนอเรียกร้องใดๆเนี่ยเราก็จะประกาศการเคลื่อน
ไปต่อครับ ส่วนการเคลื่อนไหวจะเป็น
เป็นแบบไหนรูปแบบไหนจะทำอะไรต่อไปนั้น เราต้องรอพี่น้อง
เครือข่ายต่างๆ เราต้องรอให้ราษฎรทั้งหลายมาออกแบบร่วมกันมาสอบถามร่วมกันนะครับ

เพื่อให้กำลังใจเพื่อนๆส่งเสียงให้เพื่อนๆได้ยินอยู่นะครับ

เราก็รอฟังคำตอบจากพลเอกประยุทธ์
และอยู่ข้างๆกับเพื่อนๆเราให้

ปักหลักอยู่ที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษ

คำตอบจากผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ซึ่งหลังจากสี่ทุ่มจะเดินหน้าต่ออย่างไรนะครับ

คุณผู้ชมครับและนี่คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้น
ที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ

วันนี้นายยกนะฮะก็นำคอรมอทำบุญประเทศ
นัดกันทุ่มหนึ่งพร้อมประชาชนสวมใส่ชุดสีขาว
ในการที่จะสวดมนต์ทั่วประเทศด้วย
เพราะว่านายกไปที่วัดพระเชตุพลตอนทุ่มหนึ่ง

ติดตามสถานการณ์การชุมนุมตลอดทั้งวันได้กับไทยรัฐทีวีนะครับ